คุณผู้ชมคะวันนี้นายกรัฐมนตรีไปที่ภูเก็ตนะคะ
เพราะว่าวันแรกภูเก็ตแซนบ็อกซ์นะคะเปิดรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
แต่ก็มีเงื่อนไขนะคะต้องฉีดวัคซีนแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็เข้าไปเที่ยวได้โดยไม่ต้องกักตัว
แล้วก็ให้กำลังใจด้วยไปดูบรรยากาศกันหน่อย
นี่นะคะก็คือมีนักท่องเที่ยวเดินทางมานะคะสี่เที่ยวนะคะ
มาลงที่สนามบินนานาชาติภูเก็ตเนี่ยประมาณสัก สามร้อย สี่ร้อย คนได้แล้ว
นะคะสำหรับการเปิดวันนี้เป็นวันแรก
นะคะเห็นไหมคะผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ทักทายกับฝรั่งชาวต่างชาติแบบนี้นะคะ
ก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ด้วยที่สนามบินนานาชาติภูเก็ต
แล้วก็มาติดตามโครงการนี้ด้วยภูเก็ตแซนบ็อกซ์
ที่เปิดรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ

คนนี้เองที่มาขาย
นี่นะคะก็มีนักท่องเที่ยวสี่เที่ยวบินนะคะ
มาจากกาต้าอิสราเอลสหรัฐอารับเอมิเรตสิงคโปร์นะคะ

ก็จะมีเที่ยวบินจากต่างประเทศ สี่ร้อย เที่ยว นักท่องเที่ยวกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คน
แต่มีเงื่อนไขนะคะเช่นตรวจโควิด สิบเก้า จากประเทศต้นทางก่อน
ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ครบโดส
แล้วก็จะต้องรอผลยืนยันภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ถ้าไม่พบเชื้อโควิดสิบเก้าก็เที่ยวในภูเก็ตได้
พอครบสิบสี่วันต้องตรวจซ้ำอีกรอบหนึ่ง
ถึงจะสามารถเที่ยวนอกจังหวัดภูเก็ตได้
ตลอดทั้งวันวันนี้วันแรกก็ไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไร
เมื่อสักครู่นี้แอบได้ยินจริงแล้วท่านนายกพูดว่า
ก็เป้าหมายของเราเนี่ยถ้าเอาตามที่นายกเคยประกาศเอาไว้นะฮะ ค่ะ
วันจะเปิดประเทศนะครับนี่ก็ผ่านมาสักประมาณครึ่งเดือนแล้ว ค่ะ
ท่านผู้ชมครับคือเดี๋ยวเรามาดูอธิบายให้เห็นกันหน่อยนะ
แต่ว่าวันนี้มีท่านนายกรัฐมนตรีพูดคำว่าปราสาททราย
เหมือนกับมีกรอบล้อมเอาไว้แล้วก็เด็กมาเล่นทรายกัน ค่ะ
หรือจะปั้นเป็นรูปอะไรก็แล้วแต่มันจะพังจะโค้นจะทำใหม่
อะไรยังไงก็แล้วแต่มันก็จะอยู่ในตรงเนี้ยอยู่ในตรงเนี้ยนะฮะไม่ไปยุ่งเกี่ยวไม่ไป
กระทบอะไรกับตรงไหนอะไรยังไงเพราะฉะนั้นภูเก็ตเนี่ย
ภูเก็ตมีสภาพเป็นเกาะอยู่แล้วนะฮะจังหวัดภูเก็ตของไทยเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็เลยมองว่าถ้าเปิดการท่องเที่ยวตรงนี้เนี่ยน่าจะสามารถควบคุมได้ง่าย
โดยเฉพาะเรื่องการเข้าออกใช่ไหมฮะสำเร็จไม่สำเร็จเนี่ย
ก็มาว่ากันอีกทีนึงนะไม่สำเร็จก็ไม่ต้องทำต่อ
ถ้าสำเร็จก็อาจจะใช้โมเดลเนี่ยขยายผลไปที่อื่นต่อ
ภูเก็ตแซนบ็อกซ์มีมาตรการแล้วก็คุณสมบัติที่กำหนดเอาไว้นะครับ
นักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเนี่ยต้องได้รับอนุญาตก่อนนะฮะ
แล้วมาถึงเนี่ยคือขึ้นเครื่องบินแล้วก็ไปลงที่สนามบินนานาชาติที่จังหวัดภูเก็ตเลยนะครับ
ค่ะคือไม่ต้องไปลงที่ดอนเมืองสุวรรณภูมิอะไรพวกนี้ไม่ต้องนะฮะ
ลงมาที่นี่เลยนะครับมาถึงเนี่ยคุณจะมาเที่ยวนะ
ต้องได้รับ อนุญาตนะฮะต้องมีหนังสือ
รับรองการฉีดวัคซีนครบสองโดส เกินสิบสี่วันก่อนจะเดินทางมา
หรือได้รับวัคซีนถ้าเป็นแอสต้าเซเนกาก็ต้องหนึ่งเข็มครบสิบสี่วันนะฮะ
ต้องมีใบรับรองว่าไม่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าด้วย
ใบรับรองนี้ต้องมีอายุไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงหรือว่าสามวันก่อนเดินทาง
ต้องทำประกันภัยสุขภาพครอบคลุมค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลตลอดเวลาที่อยู่ในไทยด้วยนะครับ
วงเงินหนึ่งแสนดอลลาร์สหรัฐนะฮะ เมื่อเดินทางมาถึงสนามบินที่ภูเก็ต
ต้องตรวจวัดอุณหภูมิตรวจเอกสารตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าด้วย
แล้วถึงจะไปที่โรงแรมที่จังหวัดภูเก็ตด้วยยานพาหนะที่เขาจะจัดไว้ให้เท่านั้น
แวะพักกลางทางไม่ได้เลยนะครับนะแล้วก็ให้รอผลยืนยันอีกยี่สิบสี่ชั่วโมง
ถ้าไม่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าทีนี้ถึงออกไปเที่ยวได้
อ่าก็ไปเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตนี่แหละนะครับทีนี้คนที่มาเที่ยวที่นี่นะฮะ
ในโครงการของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ตรงนี้เนี่ยถ้าอยู่ไม่เกินเจ็ดวัน
ก็ให้ตรวจซ้ำครั้งที่สองในช่วงวันที่หกและเจ็ด หากอยู่ สิบถึงสิบสี่ วัน
ให้ตรวจหาเชื้อเพิ่มเป็นครั้งที่สามในช่วงวันที่สิบสองและสิบสาม
ถึงจะเที่ยวต่อได้ ในจังหวัดภูเก็ตนะเพื่อให้มั่นใจเลย
ว่าปลอดภัยนะครับห้ามออกภูเก็ตนะฮะห้ามออกนอกภูเก็ตเลยนะครับ
แต่กรณีที่มาจะอยู่เกินกว่านั้นอะไรพวกนี้มันก็ต้องตรวจเพิ่มเติมนะฮะ
ห้ามนักท่องเที่ยวเดินทางออกจากภูเก็ตนะครับกรณีที่มาอยู่น้อยกว่า สิบสี่ วัน
แต่ถ้าท่านจะอยู่เกินกว่านี้เนี่ยก็ต้องตรวจกันมากขึ้นตรวจกันหลายรอบมากขึ้น
นี่นะคะแต่ว่าภูเก็ตแซนบ็อกซ์เนี่ยก็จะมีการประเมินกันแบบวันต่อวันนะคะ
โดยงานที่เกี่ยวข้องและรัฐบาลก็บอกแล้วถ้าเปิดภูเก็ตแซนบ็อกซ์
และมีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ามากขึ้นในพื้นที่เนี่ยเดี๋ยวจะพิจารณาว่าจะเอายังไงกันต่อดีนะคะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาเอาตรงนี้ก่อน ใช่เบื้องต้นลองเปิดดูก่อน